คุณผู้ชมฮะในช่วงนี้เราเห็นข่าวของเกษตรกร

แล้วก็เรียกร้องให้ภาครัฐช่วยเหลือ

คือราคาตกต่ำอย่างหนักเลยนะครับ
เพราะว่ามีการเทขายลำไยกิโลกรัมละแค่หนึ่งบาท

ราคาตกต่ำแบบนี้กลไกทางการตลาดมันเสียหายอย่างหนักนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
คุณบุ๊กเป็นคนเชียงใหม่รู้ปัญหาลำไยดีว่า
สถานการณ์น่าเป็นห่วงมาก
คือแฟนแฟนรายการที่เป็นชาวสวนลำไย
เขาก็ตั้งคำถามมาเพราะเขาเห็นข่าวว่า
ช่วงนี้รัฐบาลมีมาตรการเรื่องประกันรายได้
สินค้าประเภทข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังปาล์ม
เขาก็ถามว่าเออแล้ว
รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือชาวสวนลำไย
ที่เจอราคาตกต่ำยังไงบ้าง
ก่อนที่จะหาคำตอบมาให้
ขอฉายให้เห็นภาพก่อนว่า
สถานการณ์ผลิตและการตลาดลำไย
ของปีหกสี่เนี่ยมันเป็นยังไง

ผลผลิตลำไยทั้งประเทศเนี่ย
มีประมาณ หนึ่ง หนึ่งล้าน สี่แสนตัน

คือตั้งแต่เดือนกรกฎาถึงกันยาเนี่ย

เป็นผลผลิตนอกฤดู
ตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมาเนี่ย

ฉะนั้นผลผลิตรวมทั้งปีเนี่ย
ปีนี้มันเพิ่มขึ้นมาจากปีหกสาม

ลำไยออกมารวมกันทั้งหมด

ปีนี้มันออกมาทีนี้ก็ลองดูข้อมูล
จังหวัดที่ปลูกลำไยมากที่สุดเนี่ย

ลำพูนยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
จันทบุรีเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้นะครับว่า
ปลูกลำไยได้ตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมด
แล้วก็อันดับสี่คือเชียงราย
ทีนี้ดูต่อว่าผลผลิตลำไยเนี่ย
มันมีตลาดอยู่ที่ไหน มันเป็นสินค้าที่คนไม่ค่อยรู้หรอกครับว่า
ลำไยเนี่ยบริโภคกันภายในประเทศห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ
ที่เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่งออกครับ ลองดูสิครับว่าปี หกสี่ ตั้งแต่มกรามาถึงสิงหาเนี่ย
ส่งออกไปแล้ว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตันตัวเลขกลมๆ
เพิ่มขึ้นจากส่งออกปีหกสามซะอีกนะครับ ปีหกสามเนี่ยส่งออกสองแสนเก้า
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ตัน เพิ่มขึ้น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ก็มาถึงประเด็นที่ว่าที่แฟนแฟนรายการชาวสวนลำไยเขาอยากรู้ว่า
รัฐบาลเนี่ยช่วยอะไรชาวสวนลำไยบ้าง เพราะเขาคาใจอยู่
ผมก็ได้คุยกับอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
ท่านอธิบดีแจกแจงให้ฟังว่า กระทรวงพาณิชย์มีมาตรการสำคัญสองมาตรการคือ
มาตรการในประเทศและมาตรการต่างประเทศ เอามาตรการในประเทศก่อน
กระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในรับซื้อและกระจายออก
นอกจังหวัดที่เป็นแหล่งปลูก ในช่วงที่ลำไยออกมาล้นตลาด
ช่วยไปแล้วสามหมื่นตัน สามหมื่นตัน นอกจากซื้อแล้วช่วยยังไงอีก
หนึ่ง ช่วยค่าบริหารจัดการ สาม บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมใน หก จังหวัด
ก็นี่แหละเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายแพร่น่านพะเยา รวมแล้ว
สองหมื่นเจ็ดร้อยกว่าตันช่วยแบบที่สองคือ
กรมการค้าภายในประสานผู้ส่งออกกับผู้รวบรวม
เข้ารับซื้อลำไยเกรดรูดร่วงนึกมาไหมลำไยรูดร่วงอะร่วง
เพื่อกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิต ผ่านรถโมบายผลไม้ทั่วประเทศ
รวมกันแล้ว สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัน ช่วยมาตรการที่สามก็คือว่า
กรมเนี่ยได้ประสานให้เกิดการทำสัญญาให้ห้างใหญ่ใหญ่
ต้องรับลำไยไปขายรวมกันแล้วเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตัน
เช่น โลตัสเนี่ยรับไปขายหกร้อยหกสิบตันแมคโครรับไปขายสี่ร้อยห้าสิบตัน
รับไปขายเก้าสิบตันท็อปรับไปขายเจ็ดสิบตันเดอร์มอลรับไปขายหกสิบตัน
แล้วก็ตลาดกลางรับไปขายอีก สามพันสามร้อยห้าสิบ ตัน
แล้วยังมีการช่วยเหลืออื่นอีกเช่นอย่างนี้
เขาชดเชยดอกเบี้ยสามเปอร์เซ็นต์หกเดือน
ให้กับสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน
ที่กู้เงินจากทกศกับบยศ.
อันนี้สากรเขารู้กันอยู่
ทีนี้นั่นมาตรการในประเทศแล้วมาตรการต่างประเทศ

ธิบดีบอกว่ากรมการค้าภายในได้จัดส่งเสริม
การขายในสิบเมืองของจีน
ที่คนนิยมกินลำไยกันมากเนี่ยก็ทำกันอยู่
ได้จับคู่เจรจาธุรกิจออนไลน์ระหว่างชาวสวนลำไย
กับผู้รับซื้อในต่างประเทศ
กระทรวงพาณิชย์เป็นคนกลางให้
จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ออกมาห้าภาษา
เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยจีนญี่ปุ่นเกาหลี
กระตุ้นให้ชาวต่างชาติบริโภคลำไย
ผลจากการที่ได้ทุ่มเทช่วยเหลือเนี่ยปรากฏว่า
ลำไยเกรดส่งออกราคาสูงสุดกิโลละสี่สิบห้าบาท เท่ากับราคาปีกลาย
ทีนี้ลำไยเกรดรูดร่วงเนี่ย ราคาเพิ่มขึ้นตอนนี้กิโลละเป็นกิโลละสองบาท
นี่คือคำตอบที่หาข้อมูลมาให้แฟนชาวสวนลำไย
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่า
เป็นประโยชน์ คือช่วงโควิดระบาดปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรของเราลำบากกันมากครับ
คนทำงานกินเงินเดือนเนี่ยเผลอใช้เงินไปมากไปหน่อย
พอถึงสิ้นเดือนก็ได้เงินเดือนรอบใหม่
แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยปีหนึ่งก็ขายผลิตผลได้หนเดียว
ถ้าขายไม่ได้ราคาหรือขาดทุนเขาก็ลำบากกันทั้งปี
ฉะนั้นก็ต้องช่วยกัน
อ้าวไหนก็จะพูดเรื่องผลหมากลากไม้แล้วเนี่ย
วันนี้ขอปิดท้ายด้วยเรื่องที่แฟนแฟนรายการกลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจ
สินค้าออร์แกนิคเนี่ย คนที่รักสุขภาพเขาสนใจกันมาก
แต่ว่าปัญหาคือมันหาซื้อไม่ค่อยได้
เขาก็ถามว่าทำไมไม่ไม่มีส่วนรับผิดชอบโปรโมชั่น

มีแหล่งที่จะหาซื้อได้ง่าย
วันนี้ก็มีข่าวมีข่าวนี้มาครับ
กรมการค้าภายในเขาร่วมกับห้างโลตัสสาขารามอินทรา
เขาเปิดโซนสินค้าออร์แกนิคและธรรมชาติ
เพื่อรองรับผู้บริโภคสินค้าออร์แกนิค
โดยกรมการค้าภายในจะจัดสรรสินค้าออร์แกนิคที่มีคุณภาพ
ผ่านการการันตีของกรม
แล้วก็มีมาตรฐานออร์แกนิกระดับสากลระดับภูมิภาค
จากเกษตรกร ออร์แกนิกฟาร์มเอาเล็ต
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคที่เป็นผลไม้อาหารแปรรูปเครื่องสำอางและอีกมากมาย
เขาจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่สี่ตุลาแล้วครับ
แล้วก็จัดไปถึงวันที่โน่นวันที่สิบสี่พฤศจิกา
บริเวณที่เขาจัดคือบริเวณที่อยู่ตรงกันข้ามกับเฟรชโซนของสด
ฉะนั้นท่านสนใจท่านก็สอบถามไปที่สายด่วน

อันนี้หมายถึงว่าร่วมมือกับโลตัสสาขารามอินทรา
นี่คือขีดเส้นใต้สบายของเที่ยงวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ